ส่วนที่นนทบุรีอันนี้ก็มีคนตายครับตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งครับ
วัยรุ่นมากันเป็นสิบสิบคนครับรุมฟันรุมแทงคู่อริ
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีคนตายด้วย นี่เป็นช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับ
พยายามจะยื้อชีวิตคนเจ็บคนนี้ครับ แต่สุดท้ายยื้อไม่ได้ครับ
คือเลือดโชคเลยค่ะ เลือดชุ่มโชคเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมดครับ
ถูกฟันจนเจ็บสาหัสครับคนเจ็บมีสองคนนะฮะ
สุดท้ายตายหนึ่งและเจ็บอีกหนึ่ง
จุดเกิดเหตุอยู่แถวๆหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองนนทบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ชื่อทุกคนที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้เป็นชื่อสมมุตินะเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่เลย

คนเจ็บสองคนเด็กชายเมลอายุสิบสี่ถูกมีดฟันที่ท้ายทอยหนึ่งแผล
อีกคนหนึ่งนั้นนอนอยู่ที่พื้นชื่อว่าในเมฆอายุ สิบหก
โดนฟันและแทงตามลำตัวห้าแผลและสุดท้ายนายเมฆสิ้นใจตายนะครับ
สอบถามในเมลครับ ในเมลเนี่ยบอกว่าขี่รถมาจากถนนงามวงวานมุ่งหน้าไปที่ท่าน้ำนนท์
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยฝั่งของคนที่หาเรื่องมากันกว่า ยี่สิบ คน
ตะโกนบอกว่าเฮ้ยจอดรถเขาบังคับให้จอดนะฮะ
แล้วก็เข้ามารุมทำร้ายก่อนจะใช้มีดเนี่ย มาฟันมาแทงพวกเขาครับ
คู่กรณีเนี่ยเจอกันแถวไหน
ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่ผมเจออีกทีก็ตรงหน้าเซเว่น ที่ฟันผมเลย เลยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงถูกไหม

ไม่ได้มองหน้าไม่ได้ทำอะไรกันเลยไม่ได้ด่าทออะไรกัน วันเข้ามาก็ มีกี่คนที่มาเรา ขับไล่ตามกันมากับเรานะ ใช่ครับพี่ ยี่สิบกว่าคันครับพี่ ขี่เข้ามาแล้วก็บอกผมว่าจอดจอด ขี่เข้ามาแล้วบอกให้

ที่ครับได้ภาพหลักฐานเด็ดเป็นวงจรปิดตีหนึ่งยี่สิบสามนาที

สองกันยายนตีหนึ่งยี่สิบสาม
ลูกศรสีแดงนั่นคือผู้ก่อเหตุครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่นำหน้ามาหนึ่งคันจากนั้นมีมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายขี่มาและมีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันขี่ประกบ
ก่อนจะมีมอเตอร์ไซค์อีกหลายคันขี่ไล่ตามมาแล้วจอดรถ
บางคนลงจากรถครับแล้ววิ่งไปในจุดที่ผู้ตายเขาล้มอยู่เพื่อไปรุมทำร้ายนี่ฮะ
จะเห็นจังหวะที่หลายคันเนี่ยตามกันมานะ
หลังจากนั้นครับพอทำร้ายเสร็จแล้วกลุ่มคนก่อเหตุขี่รถหลบหนีไปทางถนนประชาราษฎร์
และชาวบ้านก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บนี่ฮะกำลังขี่รถหนีกลับไปแล้ว
นอกจากนี้ครับมีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเป็นมุมก่อนถึงจุดเกิดเหตุครับ
จะเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มากันเยอะมาก

มาเรื่อยๆไม่ขาดสายเลยครับ วงจรปิดอีกมุมครับ
อาจจะไม่เห็นเหตุการณ์ชัดแต่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่มาหลายคันมากครับ
แล้วจะได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายอยู่สักพักก่อนจะได้ยิน เสียงรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปอะลองฟังดูฮะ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
เสียงรถขี่ไปแล้วครับก่อนหน้านั้นมีเสียงโวยวายเหมือนเสียงคนทะเลาะกัน
ก่อนหน้านั้นมีเสียงรถเหมือนขี่เข้ามาทะเลาะกันเสร็จพากันขี่ออกไปครับ
เหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญนะครับล่าสุดเราได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายชื่อว่าในเฟิร์ส
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขา กับเพื่อนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคัน ทั้งหมดเจ็ดคน กำลังจะเห็นเซตมันมาแล้วครับ

พอไปถึงแยกประชาราชพบว่ากลุ่มคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาหลายคัน
ตอนแรกกะด้วยสายตามีประมาณสักสามคัน
จากนั้นโอ้โหมากันอีกเพียบครับ
มากันเพิ่มรวมแล้วเกือบ ยี่สิบ คนน่ะมากันหลายสิบคนนะครับ
รวมกันมาขี่รถมาประกบเหมือนจะหาเรื่อง
พอเขาเห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยรีบขี่รถตรงไปที่สพนนทบุรีครับ
ไปแจ้งตำรวจ แล้วก็พยายามกวักมือเรียกให้ผู้ตายขี่ตามมา
แต่สงสัยผู้ตายขี่รถตามมาไม่ทัน
กลุ่มคนร้ายถีบมอเตอร์ไซค์จนล้ม
แล้วเข้าไปรุมทำร้ายใช้มีดฟัน
จนเจ็บหนึ่งตายหนึ่ง
เขายืนยันนะครับในฝั่งของผู้เสียหาย

กลุ่มของพวกเขาเองนั้นไม่มีการพกมีด
หรือว่าปืนติดตัวไปไหนต่อไหนด้วย
จะมีก็แค่ว่าไปนั่งเล่นที่ท่าน้ำนน
ตามภาษาวัยรุ่นไปนั่งรวมกลุ่มกันก็แค่นั้น
เหตุผลที่ถูกรุมทำร้ายคาดว่า
อาจจะมาจากความคึกขนองของอีกฝ่ายด้วยหรือเปล่า
เหมือนกับหาเรื่อง ศัพท์วัยรุ่นเห็นว่ามีคำว่าเล่นมั่วใช่ไหมฮะ ค่ะ อา
ตีไปทั่วหาเรื่องไปทั่ว
วกกับกลุ่มพวกเขาเองนั้นใส่ชุดเครื่องแบบเด็กช่าง
มีสามคนใส่ชุดเครื่องแบบเด็กช่าง
ไม่รู้ว่าจะล่อเป้าฝั่งนู้นให้มาทำร้ายร่างกายหรือเปล่าครับ
ก็ทั้งกระทืบทั้งแทงเลยครับทั้งฟันหมดหมดเลยครับ น่าจะใช่ครับไม่รู้ว่าถีบหรือว่าทำอะไรครับรถล้มหรือเปล่า ถีบจนล้มแล้วก็มาแทงแล้วก็มา เอาเป็นว่ายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับ กลุ่มนี้มาก่อนเนาะ ใช่ครับไม่เคยครับ
เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเซตไหนครับก็คือพวกที่ไหนผมไม่รู้ครับ คิดว่ายูนิฟอร์มน่าจะเกี่ยวไหม เกี่ยวครับเพราะว่าพวกมันเล่นมั่วครับหรือ มันพวกมันเล่นมั่วครับ
เนี่ยครับที่ฝั่งของผู้เสียหายบอกพวกมันเล่นมั่ว
เห็นทรงเดียวกันมันก็เอาหมดเลยครับ
ร่างของผู้ตายครับครอบครัวนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
บรรยากาศที่วัดก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
โดยเฉพาะแม่ผู้ตาย นำรูปของลูกชายมากอด
จูบหอมที่รูปแบบนี้ฮะ
และที่ผ่านมาก็คอยเตือนลูกตลอดเวลาว่า

แต่ลูกไม่ฟังครับ ลูกติดเพื่อน ค่ะ
นอกจากนี้แม่บอกด้วยนะครับว่าลูกชายไม่เคยไปมีเรื่องกับใครนะ
ช่วงที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้มั่นใจว่าฝั่งลูกชาย
โดนกระทำ เท่าที่ถามเพื่อนที่ไปด้วยกันบอกว่า
ไปกันแค่เจ็ดคนแต่ฝั่งนู้นมากันเกือบยี่สิบคน
โดยที่ไม่ได้มีเหตุจูงใจให้ทะเลาะวิวาดกันมาก่อนด้วย
ทันทีที่รู้ว่าลูกแม่ถูกฟันแม่รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
แม่บอกว่าคุณหมอพยายามช่วยปั๊มหัวใจกว่า สาม ครั้ง
จนสุดท้ายครอบครัวลงความเห็นว่าคุณหมอพอเถอะ
พอเท่านี้ก็แล้วกันไม่อยากให้ลูกทรมานอีกแล้ว
อยากให้ตำรวจตามให้ได้ จะได้เป็นอุทาหรณ์ มัน
จะได้แบบให้ให้คนรู้ว่าเนี่ยเขาทำกับลูกคนอื่นได้อะแล้วมันแบบ
ลูกเขาก็มีพ่อมีแม่นะเป็นดวงตาแก้วใจของเขา
มันมันไม่ใช่อะ พี่อยากให้จับให้ได้จริง

แม่อยากให้คนก่อเหตุมามอบตัวนะครับ

อยู่ระหว่างการตามตัวคนร้ายคาดว่าเป็นวัยรุ่น
อาจจะมีทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่
เดี๋ยวมีความคืบหน้าทางคดีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ